คุณผู้ชมก็ส่งกันมาเยอะนะว่าทานอาหารอยู่ดูทีวีไปด้วย
เพราะฉะนั้นไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะ
แต่ว่าจะพาไปดูเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ที่ทำรายได้ดี
ถึงแม้ว่าสถานการณ์โควิดจะระบาดก็ตาม
ส่วนอาชีพที่ว่านั้นคืออะไรไปดูค่ะ
คุณพี่อำนาจก่อชัยนะคะอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวบ้านหนองบัวสะอาดจังหวัดนครราชศรีมา
หันมา เลี้ยงด้วงสาคูส่งขายเพื่อสร้างรายได้ดีมาก
แอบกระซิบนิดนึงคุณผู้ชมกระซิบเบานะ
คุณพี่อำนาจเขาศึกษาจากอินเตอร์เน็ต
เห็นแล้วเนี่ยอยากลองก็เลยลงมือทดลองเลี้ยงเองซะเลย
แค่ศึกษาจากอินเตอร์เน็ตเท่านั้นเอง
โดยวิธีการเลี้ยงด้วงสาคูนี่นะคะ
คุณพี่อำนาจบอกว่าก็ไม่อยากไม่ยากไม่ยากเลย
เพียงแค่ใช้หัวอาหารสัตว์และรำข้าว
มันสดบดเปลือกมะพร้าวสับละเอียดกากน้ำตาล
แล้วนำมาใส่ภาชนะที่เลี้ยงผสมกันในกระมังนะคะ
เติมน้ำลงไปให้พอชุ่มแฉะหน่อย
แล้วก็ใช้เปลือกมะพร้าวปิดหน้าอาหารไว้
หลังจากนั้นนำฝามาปิดโดยให้มีรูระบายอากาศถ่ายเทได้
เลี้ยงไว้ประมาณสามสิบห้าวัน
หนอนก็จะเริ่มเข้าฝากแล้วคล้ายกับดักแด้แล้วค่ะ
หลังจากนั้นอีกประมาณสิบวันก็จะออกมาเป็นตัวด้วงสาคูดุ๊กดิ๊ก
สีขาวอวบอ้วนน่ารักแบบนี้นี่แหละค่ะ
น่ารักเหรอ มันดุ๊กดิ๊กไงคุณคะนี่ส่วนการดูเพศนะ
เขามีวิธีการดูเพศด้วงสาคูด้วยนะตัวผู้เนี่ยงวงมันจะสั้นกว่าตัวเมีย
แล้วงวงของตัวผู้เนี่ยจะมีขนแบบเล็กนะ
ส่วนตัวเมียจะเป็นแบบวงเรียวยาว ก็ต้องสังเกตเอา
คือคนเลี้ยงเขาก็จะสังเกตไปแหละแต่อย่างเราอย่างนี้อันไหนมันอยู่ตรงไหน
สังเกตไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน มันก็ดึกเหมือนมีงวงตลอดเวลา เห็นมันดึกดือดึกดืออย่างเดียว
นั่นแหละให้ก็บอกวิธีการสังเกตก็แล้วกันสำหรับใครที่ดูเป็นนะจ๊ะ
นอนด้วงสาคูสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายอย่างนะ
แล้วอันนี้คือเขาเพาะเลี้ยงเองเพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีความสะอาดด้วย
ก็จะทำได้ทั้งเมนูคั่วทอดแกงย่างหรือบางคนเขาบอกว่าเขารับประทานสดเลยนะ
ก็มีแต่แนะนำว่าปรุงให้สุกปรุงร้อนก่อนดีกว่านะคะเพื่อความสะอาดนะจ๊ะ
ราคาขายนะคะคุณกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทจ้ะ
ใครสนใจอยากจะซื้อหนอนด้วงสาคูนะสามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้นะ
หรือว่าจะสั่งตรงกับคุณพี่อำนาจก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพเนาะที่สร้างรายได้กันได้ดีเลยในช่วงนี้
บางคนเนี่ยนะเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมจนปัจจุบันกลายเป็นอาชีพหลักไปแล้ว

จริงคนก็นิยมทานกันนะหลากหลายเมนูมีโปรตีนด้วยนะคุณผู้ชม
ได้เห็นความน่ารักของด้วงสาคู น่ารักมากเลยนะคะ ดุกดิกเลย